เรื่องของแมวกันบ้างก็เกี่ยวข้องกับกรณีของดีเจสัน

ที่ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ฆ่าควักไส้แมวเพศผู้
อายุแค่๑เดือนกับอีกสองสัปดาห์
แล้วเอาไปโชว์ในดาร์กเว็บ
เมื่อวานดีเจสันก็เข้าพบกับพนักงานสอบสวน
ปฏิเสธข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่สนเพชรเกษม

นางสาวรารัฐกระแสหรือว่าดีเจสัน
อายุสามสิบปีพร้อมด้วยบีดาและทนายความ
เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจโทวิทยาสุสาคร
รองภูมิกับการสอบสวนสนเพชรเกษม

กระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี

ที่ขอรับอุปการะลูกแมว
ผ่านเพจหาบ้านให้กับหมาแมว
เขามีพฤติกรรมสงสัยว่าดีเจสัน
ควักไส้แมวเพศผู้สีขาวทองอายุ หนึ่ง เดือน สอง สัปดาห์
แล้วเขาก็มาแจ้งความที่สนเพชรเกษมไว้
ดีเจสันได้รับหมายเรียกครั้งแรกไป
แต่ขอเลื่อนเพราะเธออ้างว่าเธอป่วย

รับรองแพทย์บอกว่าให้พักรักษาตัวถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ

มาพบพนักงานสอบสวนที่สนเพชรเกษมนะครับ
ปรากฏว่าดีเจสันหรือว่านางสาววรารัฐเนี่ย
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอให้การในชั้นศาล
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พิมพ์ลายนิ้วมือ

ห้ามตำรวจและผู้ที่อยู่ใกล้เคียงบันทึกภาพอย่างเด็ดขาด
และเจ้าหน้าที่ก็ทำประวัติก่อนจะปล่อยตัวกลับไปนะครับ
ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้ภาพตรงนั้นด้วย
เพราะว่าเขาห้ามผู้สิทธิ์ข่าวเข้าไปเลยนะฮะ

พนักงานสอบสวนนัดส่งตัวผัดฟ้องฝากขังสารแขวงธนบุรีในทันที
ก็คือวันนี้เลย ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ
ให้นางสาวรารัฐเดินทางไปพบกันที่สารแขวงธนบุรี

วันนี้ก็ต้องจับตาดูว่าดีเจสันจะไปที่ศาลหรือเปล่านะครับ
ด้านพลตำรวจโทษสุทธิพงศ์วงปิ่นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
แม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและไม่ยินยอมให้ปากคำใด
แต่ตำรวจยังเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่มีนะครับ
เช่นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากซากตัวแมวล่าสุด
แล้วก็คอมพิวเตอร์ของผู้ต้องหาที่ได้ส่งให้กับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจปอทไปตรวจสอบก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งหากนำหลักฐานมาประกอบกันเชื่อว่าสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอนนะครับ
ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
โดยพนักงานสอบสวนก็อย่างที่บอกไปนัดหมายให้นางสาววรารัฐและทนายความเดินทางไปผัดฟ้องฝากขังที่ศาลแขวงธนบุรี
ถนนเอกชัยวันนี้เก้านาฬิกาก็ต้องดูว่าจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะว่าทางภูมิกับเพชรเกษมบอกว่าเนื่องด้วยดีเจสันไม่มีท่าทีหลบหนีปล่อยตัวกลับไปโดยไม่ต้องประกันตัว
แต่ก็นัดวันนี้อีกครั้งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัว
แต่ว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าเพราะว่าเราก็ตามกันมาหลายวันแล้วแหละ
คนก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้มาเยอะนะคะ รวมถึงเรื่องของ dark web ด้วย
บอกว่ามีการทำทารุณกรรมแล้วก็ขายเพื่อแลกบิตคอยน์พวกนี้ค่ะ
แต่คนใกล้ชิดดีเจสันบอกว่าดีเจสันตอนนี้เครียดมากนะ
ต้องกินยาแก้เครียดยาซาแนกยานอนหลับอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าวิตกกังวลอย่างหนักนะครับ